สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

หนึ่งปีนะครับข่าวใส่ไข่นะฮะ
เราดำเนินรายการวันแรกก็คือวันนี้แหละ นะฮะ นี่แหละค่ะ

เขาเป็นคนคิดแล้วเดี๋ยวก่อนที่จะฉีด

ใหม่

ให้เยอะ วันนี้เรามาร่วมลุ้นเออ

ใช่ก็เลยมาช้านิดนึงนะท่านผู้ชม
แล้วตอนนี้อยากให้ท่านผู้ชมนั้นส่งไลน์เข้ามานะฮะ
ไลน์ของเราก็คือเนี่ยอะไรนะไมไทยรัฐ ไมไทยรัฐ
แล้วก็หมายไทยรัฐเนี่ยส่งไลน์เข้ามาแล้วก็บอกพวกเราด้วยว่า
อยากให้ข่าวใส่ไข่เป็นยังไงต่อไป

อยากให้ของขวัญอะไรเราก็สามารถส่งเข้าไปได้

อยากส่งอะไรมาก็เอา

ก็ไม่ก็เห็นอยากได้ทุกอย่างก็อยากส่วนบุญส่วนกุศล

ใช่ตอนที่นี่ข่าวแรกเลยนะ
นะฮะหน้าหนึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวก่อน

หน้าหนึ่งนี่เลยนี่ท่านผู้ชมค่ะ

ร่วมกับคณะนิสิตแพทย์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เพราะว่าเพื่อเพราะว่าเป็นวันมหิดล

ก็จะมีการจำหน่ายเข็มลนลงเนื่องในวันมหิดลนี้ด้วยนะฮะ

นายก็บอกว่ารุกษัตริย์หน่ายกผูกสายสินอะไร

เยอะแยะไปหมด อารมณ์

ไม่มีไม่มีไม่มีเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวานแต่วันนี้วันนี้รู้สึกจะอารมณ์แบบว่าอารมณ์อารมณ์
มีนักศึกษาไปมีแพนเค้กเมื่อวานมีแพนเค้กไปนะฮะ
นอกจากเรื่องท่านนายกทำมินิฮาร์ดแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังมีเรื่องท่านผู้ชมที่จะใช้จ่ายในเดือนสิงหาคมนี้

ถ้าหมื่นห้าเนี่ยจะได้เอาไปลดภาษี
แต่มีข้อแม้คือจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเท่านั้น
แล้วก็ใช้ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมในพศนี้

สามารถนำไปลดหย่อนได้ถ้าหากว่าคุณใช้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปเอ่อ
จะได้ลดหย่อนแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ยังไม่รู้นะ
แต่มีข้อแม้นี้ค่ะต้องรวมกันแล้วไม่เกินหมื่นห้า อืม
และต้องเป็นสินค้าโอท็อปที่ได้รับการจดทะเบียน
และลงทะเบียนกับกรมพัฒนาการชุมชน
และต้องเป็นผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่าจดแหวน
ดงว่าเราก็ต้องไปซื้อแต่ตามศูนย์ศูนย์กระจายสินค้าโอท็อปเท่านั้น
ไม่พอและต้องให้ร้านออกใบกำกับภาษีให้ด้วย

เพื่อจะนำไปลดห่อนภาษีคือมันมีเหตุผลเพราะว่าเขาอยากจะให้พวกนี้มาเข้าระบบภาษี
คนที่ทำโอท็อปพวกนี้ไม่งั้นก็จะขายเปะปะ
ก็จะไม่รู้ว่ามีรายได้ยังไงสินค้าเป็นยังไง
คือเขาคงอยากจะทำอันนี้ด้วยอยากให้เข้าระบบให้เข้าระบบเศรษฐกิจ ของท้องถิ่นนะคะ แสดงว่ามันในแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอแต่ละชุมชน เขาก็จะมีศูนย์กระจาย ยังยังไม่
เราคนเมืองเนี่ยเราจะชินกับห้างสรรพสินค้า
แต่ว่าหัวเมืองเขายังมีร้านย่อยอยู่
แต่พวกนี้ยังไม่เข้าแวดยังไม่เข้าระบบแวด
เขาก็อยากจะให้เข้าเพื่อจะได้ก็จะได้ประโยชน์ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย

ข่าวหนึ่งฮะพูดถึงสายการบินที่สุดที่ดีที่สุดในโลก
เมื่อก่อนประเทศไทยของเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่อันดับที่

ประเทศไทยของเราเนี่ยปีที่แล้วตกต้องเรียกว่าตกไปอยู่ที่อันดับที่สิบ

แต่ไม่งั้นก็คือห้าสิบ เราสิบเก้า

แต่ปีนี้การบินไทยขยับขึ้นมานะครับ

แต่คุณรู้ไหมว่าสายการบินที่ดีที่สุด
ของโลกที่มีการจัดอันดับกันมาแล้ว

ผมเคยนั่งแล้วดี ดีมากผม ใช่ดิฉันก็นั่ง
บอกเลย ดีมาก เอมิเรตนี่ดีมาก เออ ฉันนั่งไปสวิสอ๋อ economy นี่ก็เพราะเขาบอกที่นั่ง economy เหรอ โอ้โห เตะตะกร้อได้เลย อาหารดี แล้วก็ที่นั่งมันห่างแบบ พวกฝรั่งที่หัวเข่ายาวๆอะมันเท่ามัน ใช่กับ ดีมาก พี่รู้ไหมว่า
มา present กันอะเครื่องใหม่อะ สองที่นั่ง นะเครื่อง

ที่คุณบินไปถึงประเทศก่อนถึงประเทศเขาจะแวะไปที่สวรรค์ก่อน

ไม่แต่อิมิเลต เอออิมิเลตเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะ แวะดูไบก่อน

ว่ามันไปไกลมากทุกวันนี้คุณอาบน้ำบนเครื่องบินได้แล้ว

เหรอล้านหนึ่งใครจะไปมันแพงไหมเปล่า
พูดถึงล้าน หนึ่ง เดี๋ยวก่อน คนที่เขามีเงินเป็นหมื่นล้านล้านหนึ่งนี่ มันกระจอก เขา แต่เราไม่ต้องไปพูดถึงเราพูดถึงอิมิเรตในในยุคปัจจุบันก่อน อย่าง First บินไป สวรรค์เหรอ อะอันนี้อันนี้
เขาเป็นที่หนึ่งเพราะอะไรอะทุกอย่าง
ราคาถูกกว่าของเรานะ ไม่เอาสิเรียไปเทียบของเรา
ของเรา ของเราของเราต้นทุนต้อง สูงกว่า

โอเคหยุดครับ ที่หนึ่งบางด้านเช่นลาวอะไรพวกเนี้ย ก็จะมี ก็โอเค

ของไทยเนี่ยนะคุณบริการยังเป็นที่หนึ่งอยู่นะ

จริง ผมไปไหนผมขึ้นการบินไทยผมบอก

อันนั้นไม่ในอดีตมันเผลอ โอ้โหเอาผ้าห่ม เออเนี่ยไปบอกปากหมาอย่างเงี้ยแล้วไปบอกมัน

แต่ในขณะ ช้อนส้อมมันไปคืนเขาด้วย อีบ้า

นะครับสามอันดับหรือเอาห้าเลย
อันดับที่หนึ่งเนี่ย
อิมิเรตอิมิเรตเมื่อปีที่แล้วเนี่ย

ต้าฮะกาต้าเนี่ย ถูก ตะวันออกกลางนั้นเลยอะ

แต่ปีนี้ตกมาเป็นอันดับสอง

เป็นไงซึ่งได้เป็นอันดับสาม

ส่วนไทยแอร์เอเชียเนี่ย

ที่ดีที่สุดในโลก ถูกต้องเป็นปีที่ แปด ติดต่อกันฮะไทยแอร์เอเชีย อันดับหนึ่งเหรอ
แอร์เอเชียมีมาเลเซียด้วยนะ เพราะว่าเรื่องการตรงต่อเวลา
หรืออะไรแอร์เอเชียถือว่าเป็นอันดับต้นแล้วนะครับ
ขณะที่บางกอกแอร์เวย์เนี่ยก็ได้รับการโหวตให้เป็นสายการบินระดับภูมิภาค
ได้เป็นภูมิภาคที่ดีที่สุดในแอร์เอเชียด้วย
แต่ถึงยังไงสุดท้ายแล้วจะอันไหนดีไม่ดีผมก็บินการบินไทย ใช่ฉันก็เหมือนกัน
คุณพระดำก็จะบินแอร์เอเชียถูกไหมฮะ เป็นธรรมดา ถูก

ว่าฉันบินการบินไทย

แต่เวลานั่งการบินไทยแล้วผมอุ่นใจ
ผมรู้สึกว่าผม พวกพี่ๆแอร์พวกสจวตแอร์น่า
เขาให้ปิดเบรกเราจะปิดไหมปิดไปเลยเราจะคุยกันไปเรื่อย
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกองพิทยาบัตรฟิล์มไปกับใบเตย

ร้อยกว่าล้านใบอะ ตะลึงนะ

เพรสเปลี่ยนสีผมขาวได้ดัง
ใจใน ห้า นาที ผมอยากผมอยากเจอ ผมอยาก เจอคนที่พูดเนี่ย เนอะ เรสโซเรียพี่ม้าบอก ใช่คนอัดสปอตคนนี้
เสียงดีมาก

อ่านข่าวกีฬาอยู่ที่ไทยรัฐทีวีไง อ๋อเหรอ
ม้าใช้อยู่ตลอดเพราะพี่ม้าจะแกะวิกข้างหน้า
มาทำ เอาฟิล์มกับใบเตยก่อน

ไปรษณียบัตรนะฮะของทางไทยรัฐนะครับ

ตอนนี้เนี่ยมีคนส่งเข้ามาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน

รางวัลที่หนึ่ง ถูก รางวัลที่หนึ่งสิบล้านบาท
รางวัลที่๒รางวัลละ๑ล้านบาท๑๐รางวัล
รางวัลที่๓นี่ก็เฉลี่ยตาม๑แสนบาท

ไม่เต็มโกดังเลยเหรออย่างนี้ ล่าสุด อย่าเรียกว่าเต็มขอให้เรียกว่าล้น

หล่อนเอาอะไรมาใส่เต็มไปหมดเราไม่เอาออกละอีบ้า

ไปดูการคัดเลือกนะครับ
ตอนนี้กำลังจะเริ่มคัดเลือกแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะ

ใครแทง ใครใครเชียร์ฝรั่งเศส

เท่านั้นที่จะได้คัดเลือก แสดงว่าใครคนที่ได้นี่จะต้องเก่ง

ฮะ ใบละสองบาท ถ้าเธอได้แสนหนึ่งก็โอแล้วใช่ไหม นี่เดี๋ยวก่อนพี่ผมถามหน่อย
ใบละสองบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้าน
เท่ากับเป็นเงินสามร้อยสี่สิบกว่าล้าน เออ

ไทยด้วยเขาก็ต้องรอกัน จะเหลือเหรอ

เขาเป็นสปอนเซอร์รายการเจ๊อยู่

ไปรษณีย์ดีมาก

ลายปลอมคุณหนุ่ม เสนอไปเมื่อวานนะฮะอืม ครับ

น้องดิวน้องดิวอันนี้เป็นฝ่ายดิวพูด
ฝ่ายชายออกมาชี้แจงว่าไลน์ดังกล่าไม่ใช่ของจริง
แต่ก็พูดไม่ได้ว่าไม่มีส่วนร่วมกับเรื่องนี้

ดิวออกมาเผยแล้วว่าดิวรู้เรื่องนี้ก่อนที่ข่าวจะออก

มีการคุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วไม่มีอะไรต้องพูดเรื่องนี้กันอีก

ผ่านมาแล้ว เมื่อวานนางมาทำอะไร บอกว่า อ๋อ

ต้องบอกก่อนนะคะว่าต่อให้ไม่มีเรื่องนี้เกิดขึ้น

เจอกันน้อยอยู่แล้วเพราะว่าดิวงานเยอะ

นะฮะคุณไผ่เนี่ยคุณไผ่เนี่ยนะครับก็ลงไอจีเลย
บอกว่าเห็นรอยยิ้มหวานแบบนี้
กี่ทีก็ชื่นก็ชื่นใจเนอะ
ขอบคุณที่เข้าใจอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกา
เพราะพี่รับรู้ได้ว่าเราอยู่กันเพราะอะไร

พี่คงไม่คบกับใครเพราะเขาอยู่เพราะเงินแน่
เพราะพี่ก็เชื่อว่าถ้าหนูต้องการเงิน

ไม่ได้จะมาพูดเรื่องนี้ให้ใครรับรู้
โอกาสคนเราเนี่ยคงมีไม่บ่อยจะรักษาไว้ให้ดีนะคะ
ต้องได้รับโอกาสนะแล้ว เขาไม่ใช่ปกติเขาไม่ใช่คนซอฟต์ๆอย่างนี้
ก็บอกว่านี่ยังไม่จบนะมีอีกนะดิวแล้วก็มีแบบเป็นเป็น
สัญญานะ ที่จะทำให้ยิ้มแบบนี้ตลอดไป
ทุกคนที่กำลังใจคู่เรานะครับ

ผมจะได้ทำให้เชื่อให้ได้

นี่ไงอยากให้ม้าอ่านนะม้าไม่กล้าอ่านนะ

เมื่อวานก็เจอกัน
ม้าบอกไม่เอา หนูก็เดินตรงเข้าไปถามเลยค่ะว่าตกลงเรื่องนี้เป็น
ยังไงคะ ก็คุณแม่คุณแม่ของเขา ถามดิวเหรอ

แล้วบอกว่า

ทำไมไม่พูดนะคะเรื่องนี้ไม่ต้องพูดนะคะ
ผู้ชายเขาลงไอจีแบบนั้นก็ไม่พูดอะไร น้องไม่พูดอะไร

จบไหมล่ะ เขาเคยมีข่าวออกมา เอาตังค์ทอนมาซื้อกระบะให้ฉันคัน
ดิวเขาออกมาว่าเขาซื้อเองเป็นเงินของดิวเอง

ช่วงหน้าน้องแยมนางธาตุยอมรับเลยว่าคบกับไฮโซบอส

อย่าให้มือเปื้อนเลือด ล้างมือล้าง มินเท

มินเทก่อน สนับสนุนโดยโอลี่
คัมรี่ยากที่ใครจะตามทัน ไม่มีใครส่งของขวัญมาเลยใช่

อยากให้รองเท้ากีฬาคุณหนุ่มเพราะคุณหนุ่มชอบใส่
แอนจี้แต่งตัวน่ารักจัง

เออ โอเค กลับมานะฮะเป็นเรื่องราวสำหรับน้องแยมโอเค
น้องยามะธิราเหรอฮะตันติ

ไปเป็นแฟนกับแฟนเก่าของมีนพีชยา

ทำไมไปเป็นแฟนดาราปุ๊บแล้วเป็นไฮโซกันหมดเลยวะกูงง

คนนั้นเป็นนักร้องด้วยผมจำได้ พูดชื่อมาเลยเหอะแค่นี้ ช่วงนี้กำลังในเฟซบุ๊กร้องเพลงอยู่ร้องเพลงร้องเพลงสดในเฟซบุ๊ก คนนั้นคนนั้นเป็นลูก
ราด้วย เอาเรื่อง
มัธิลาเหรอ มีคนหนึ่งที่มีแฟนแล้วไม่เป็นไฮโซ ใครนะ ใคร เอาเอาเอาเอาไป
วะ เร็ว เดี๋ยวฉัน ฉันว่าฉัน
นางก็บอก นางไม่ทราบ ไม่รู้เขาเลิกกันยังไง อ๋ อ

เอาแปลงสีฟันบีบให้สีนู่นนี่นั่น
แต่เป็นแบบว่าอะไรที่ฉันไม่ชอบเลยรู้ป่ะ
ยอมรับไหมคะยอมรับไหมคะ ไม่ได้เป็นแฟนฉันไม่เคยมีแฟนเป็นดารา
นี่คนนี้ไม่ใช่เหรอเป็นนักร้องนะอันนี้ไม่เกี่ยวกับทัศน์ตะกัวทุ่งนะ

มันบาปสำหรับ เขาเลิกกันไปก่อนแล้ว
คนที่เป็นมือที่สามคือคนที่เขารู้ว่าเขามีเจ้าของหรือมีแฟนอยู่แล้ว
แยมรู้ว่าอะไรคืออะไร
ฉะนั้นแยมไม่เอาตัวไปอยู่ในสภาพนั้นแน่นอน

ชาติที่แล้วรู้ไหมว่าคุณทำบาปอะไรมาบ้าง บาป
ไว้ในรายการงง เห็นข่าวตัวเองฮือฮาเลยอะอะไรอีกอะฮะ ก่อนมาเป็นมดดำเนี่ยเป็นเกิด นี่นี่นี่
นี่คือนี่คือฟ้าเดียวกัน พีเค บอสกับแยม เออนางก็อยู่ด้วยกันไงฟอร์มที่ไหนอืม นะเขาก็บอกว่าก็ตลกดีค่ะ อ่าแล้วไง

แล้วมีคนแท็กมาที่เราต่างคนต่างลงรูปนี้คือต้องการสื่ออะไร
ต้องการบอกว่ารูปนั้นพี่เขาอยู่เหมือนเมืองเกิดแยมคือ
ไม่ใช่อยู่ออสเตรเลียไม่ใช่เหรอแยมนางมาจากออสเตรเลีย เราเห็นภาพอันนั้นเราก็รู้สึกว่าสวยดี

หรืออยากจะคบกันแบบสบาย

แต่ฉันว่าผู้ชายหลบอยู่
ไม่รู้ผมไม่ค่อยได้ซอกแทรกหรืออยากยุ่งเรื่องของใคร

ห้ามพูดคำนี้ออกไป คุณพูดคำนี้ออกไปในรายการได้ไง เอาเหรอ
หนุ่มตัวสอเสือใส่เกือกเลยเหรอ

หนุ่มจริงแบบไม่

มาฝากกันนะฮะพลาดไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกับข่าวใส่ไข่